เอาคุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
อันนี้ตำรวจเขาก็ยังกำลังหาความจริงอยู่ว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้น

พนักงานร้านสะดวกซื้อคนหนึ่งตั้งท้องได้เก้าเดือนแล้ว
แล้วก็พอดีวันหยุดก็เลยเออขอแวะมาเข้าห้องน้ำที่ร้านซะหน่อย
ปรากฏว่าจังหวะที่เข้าห้องน้ำอยู่อยู่ลูกอะค่ะ
ไหลพรวดออกมาเลยแล้วก็ตายคาชักโครกเลยอะค่ะ

คลิปวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อบันทึกภาพพนักงานร้านเอาไว้ได้นะคะ
คือเป็นจังหวะเนี่ยอุ้มทารกอะค่ะ
ออกมาจากห้องน้ำ
นี่เป็นร้านสะดวกซื้อเมืองทองธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบศพทารกเพศหญิงอายุเก้าเดือน
เสียชีวิตอยู่ในโถชะโครกที่มีคราบเลือดเปลือเปื้อนเต็มโถเลยนะคะ

แม่ทารกคือนางสาวที่คำพรคงสนันอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวลบบุรีกู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
คือนางสาวที่คำพรเนี่ยเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อนี่แหละ

แวะมาเข้าห้องน้ำที่ร้านเพราะว่าเป็นวันหยุดค่ะ
แต่เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันดูเข้าน้ำนานผิดปกติ
พอเพื่อนเคาะเรียกเข้าไปดูโอ๊ยเป็นภาพที่แบบ
คุณผู้ชม ศพทารกอะค่ะนอนตายคาอยู่ในชะโครกเลย
ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนหาข้อเท็จจริงนะคะว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุเป็นเหตุสุดวิสัย
หรือเป็นความตั้งใจที่จะมาคลอดลูกลงโถชะโครกเพื่อให้ตาย
เดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ